พ่อบ้านแม่บ้านตอนนี้ไปตลาดซื้อหมูกิโลกรัมละเท่าไหร่แล้ว

ฉันไม่ได้ไปเลยแต่เห็นเขาก็บ่นกันบอกว่าสองร้อย

แต่ทีนี้ครับมีแม่ค้าชาวลำปาง
เห็นคนขายหมูเขาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลบอกขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท

แม่ค้าชาวลำปางคนนี้สนใจนะฮะเพราะเขาโพสต์ขายในกลุ่ม เฟซบุ๊ก
เธอก็เลยสั่งซื้อไปสองกิโลกรัมกิโลละ

คุ้มนะลดไปอีกสิบบาทเหลือสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยคุ้มกว่าไปซื้อตลาดนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้ในจังหวัดลำปางแชร์ประสบการณ์
แต่เธอบอกโอ้โหสั่งซื้อแบบนี้แล้วมันน่าผิดหวังครับ
หลังจากการสั่งซื้อเนื้อหมูสดที่มีการโพสต์ขายออนไลน์
บอกว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
แต่กลับได้หมูผสมอะไรรู้ไหมคุณ

นี่ฮะดูสิฮะมีทั้งหมูและมีทั้งเนื้อไก่
บวกกับน้ำแข็งที่มีน้ำหนักมาด้วย
คุณปรากฏว่าได้ไม่ตรงปกแถมยังไม่ตรงโลด้วย
เออนะครับเธอบอกว่าของดีของถูกไม่มีจริง
สั่งซื้อหมูสดในราคากิโลกรัมละ๑๓๕บาท
ตัดสินใจซื้อไปสองกิโลจ่ายเงินไปสองร้อยหกสิบบาท
ได้หมูหั่นฟรีสน้ำแข็งมาผสมเนื้อไก่มาสักหนึ่งกิโล
คือได้ของก็ไม่เต็มสองกิโลเจอแบบนี้เสียความรู้สึกจริงนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพบเจอกับคนที่เป็นแม่ค้าตลาดนัดนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของโพสต์ด้วยเป็นคนที่สั่งซื้อหมูนี่แหละคุณพี่มาลี
พี่มาลีเล่าให้ฟังบอกว่าก็ลองสั่งดูลองสั่งซื้อเนื้อหมู
เพื่อจะนำมาปิ้งย่างหมูกระทะกินในครอบครัวแต่ปรากฏว่าเมื่อแกะถุงออกมา
เป็นเนื้อหมูแช่แข็งมันไม่ใช่หมูสดเจอน้ำแข็งและเนื้อไก่ปนมาด้วยครับ
ก็เลยต้องโพสต์เตือนภัยกันซะหน่อยเพราะถือว่าถูกหลอก
แล้วก็ยังมีคนอื่นนะฮะที่ตกเป็นเหยื่ออีกเพียบเลยพี่มาลีบอก
บางคนบอกว่ามีการผสมสีแดงมาด้วย พอนำมาล้างนะโป๊ะแตก
เพราะอะไรล่ะคุณนี่ หมูที่ดูเนื้อสีแดงเนี่ย ดูสดเนี่ย สีมันหลุดฮะ สีหลุดครับ
ย้อมสีแดงมาให้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะกลมกลืนกับหมู
คำว่าให้ดูเหมือนหมู ให้ดูเหมือนหมูฮะ
แต่พอล้างออกมารู้เลยนี่คือเนื้อไก่ที่ปะปนมาด้วยนะครับ
และพี่มาลีบอกบางคนเนี่ยโอ้โหสั่งมาเยอะเป็นสิบโลเลยจะทำแกงขาย
พอได้มาโอ้โหเป็นหมูเป็นไก่ผสมกันแบบนี้
ได้ไม่ตรงปกไม่ตรงโลบ่นกันอุบเลยนะครับ
มันเป็นหมูสดอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปสั่งเป็นแช่ฟิต
เอามาละลายแล้วก็มาล้างมันก็มีแต่ปนเนื้อไก่อะค่ะ

เนื้อไก่อีกค่ะ ประมาณหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม หนึ่งในสามของเนื้อหมู ค่ะ

งั้นแสดงว่าหมูสั่งมาสองโลก็น้ำหนักไม่ถึงใช่ไหมฮะ
แทบจะไม่ถึงโลค่ะละลายน้ำมาแล้วค่ะ

พอน้ำแข็งละลายมันก็ไม่ถึงโลแล้ว

อนะครับนี่คุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่า
ที่ไปซื้อตลาดมาหมูราคาสองร้อยยี่สิบบาทแล้วนะครับ
แล้วก็ล่าสุดน้องเต้ยนายทงชัยอายุยี่สิบสามปี
คนขายหมูแช่แข็งที่ขายผ่านโพสต์เนี่ย

ออกมาชี้แจงว่าผมมีอาชีพขายรถมือสอง
แต่แม่ผมป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย

ผมก็เลยมาขายหมูทางออนไลน์นี่แหละฮะ
แต่ปัญหาคือผมไม่ได้แพ็คแล้วก็ไม่ได้ผลิตเอง
สั่งผ่านตัวแทนโรงงานผลิตหมูแช่แข็งที่จังหวัดสมุทรสงครามอีกทีนะครับ
สั่งซื้อได้ไลน์ถามย้ำกับคนขายเขาแล้ว
ว่าเป็นหมูล้วนใช่ไหมหมูสดใช่ไหมหมูแดงใช่ไหมหมูสีเนื้อแดงใช่ไหม
คนขายที่ขายให้ผมก็ยืนยันว่าเป็นหมูล้วนครับพี่
ซึ่งล็อตที่เป็นปัญหาเนี่ยดันมีเนื้อไก่ปนเป็นล็อตที่สามแล้วที่สั่งซื้อกับตัวแทน
ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะฮะและเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ผมไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองลำปางนะครับ
เพราะถือว่าผมเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกันแม้ว่าผมจะเป็นคนกลาง
แต่ผมก็ต้องรับผิดชอบต่อลูกค้าปลายทางด้วยและ นี่ก็ถือว่าผมเนี่ยถูกหลอกไปอีกคนนะครับ ค่ะ
ว่ายังไงหรือว่าตั้งใจเอามาปนหรือว่ายังไง ผมว่าตั้งใจเอามาปนเลยพี่ ไม่ไม่น่าจะแบบ คือสัดส่วนมันเยอะเหรอจากไก่กับหมูเนี่ยที่เอามา เฮ้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ตัวนี้นะว่าสัดส่วนมันเยอะหรือมันน้อยใช่ครับ โรงงานตั้งใจเอาไก่เข้ามาปนกับหมู อืมแล้วตอนเนี้ยในฐานะที่ของเราเองก็เป็นคนซื้อจากเขามาอีกทีเนี่ยเราดำเนินการยังไง ก็ตัวนี้ได้ไปลงบันทึก
ประจำวันเอาไว้ครับพี่ว่าเรา โดนผู้ค้าผู้ขายหลอกลวงมาอีกทีนึงเพราะว่า
ก็ได้ถามย้ำไปกับเขาแล้วว่าเป็นหมูล้วนใช่ไหม เขาก็ตอบมาเป็นหมูล้วนไม่มีไก่ผสม เนี่ย
พ่อค้าทงชัยก็บอกว่าผมก็สอบถามนะไปที่ตัวแทนขายหมูที่ผมสั่งเนี่ย
เขาตอบเพียงคำสั้นว่าอะไรรู้ไหมฮะ

ทีนี้ครับคุณทงชัยบอกว่าเชื่อเลยว่าโรงงานอาจจะตั้งใจปนไก่มากับหมูนะฮะ
อยากให้โรงงานซื่อสัตว์กับลูกค้าหน่อยนะครับ
ส่วนตัวผมเองก็โดนโจมตีหนักเหมือนกัน
คู่แข่งบางรายโอ้โหกระหน่ำซ้ำเติมผมเลย
ตอนนี้ผมเนี่ยเครียดมากขายของก็ไม่ได้นะครับ
เพราะว่ามีคนหาว่าผมไปหลอกลวงนะครับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกค้าคุณทงชัยบอกว่า
เดี๋ยวผมผมจะยอมรับผิดชอบลูกค้าทุกคน
ก็ต้องไปไล่บี้เรียกร้องความรับผิดชอบ
จากฝั่งที่เป็นโรงงานอีก
ใช่ค่ะโอ้โหเขาเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ